ร้องได้ เอาคน

เหมือนเดินแคสวอล์ก

ลืมเรื่องสอง

อะไรเนี่ย
คือฟังผิวเผินคือดีมาก
มันแยกตอนไหนมันเลิกตอนไหนบ้างก็ไม่รู้

ครับ ขอให้ถูกค่ะ

ที่เห็นน้องนิวร้องแบบว่าไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่

ถ้าผิดเพียงแค่หนึ่งคำก็จะถือว่าไม่ร้องผิด
นะครับเอาละครับเพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่น
บาทน้องนิวนะครับนัก

ร้อง

โดนตัวช่วยไปสองตัวช่วยนะ

ตัวช่วยร้องผิดได้หนึ่งคำนี้ก็ไม่ได้ใช้เลยนะคะ

ร้องได้แบบนี้ค่ะรับแล้วค่ะสี่หมื่นบาท
จากเพลงของคุณจินตลาภูลาภนะครับ

นี่มีลุ้นทุกเพลงเลยนะครับคุณผู้ชม
จนลืมเรื่องเจ็บหน้าไปเลยใช่ไหมเนี่ยนิวลืมไปหมดเลย
อาการเจ็บนะตอนนี้คือไม่มีเลย

เราลืมคิดมันไปเลยใช่ไหม?

อันนี้เป็นวันพิเศษในรายการของเราเท่านั้นแต่วันปกติ
มันก็เวลาไปร้องเพลงเยอะเวลาเปิดหมวก
เริ่มเพลงที่เท่าไหร่ถึงเริ่มมีอาการเจ็บ
ร้องไปได้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอะค่ะ
นานนะการร้องเพลงชั่วโมงสองชั่วโมงอะมันเริ่มแบบ
พักไหมร้องเพลงหนึ่งจบแล้วต่อเลยไหมหรือว่าพัก

ไปเข้าห้องน้ำกินน้ำอะไรอย่างนี้ค่ะ

จบเพลงนี้ก็ต่อเพลงใหม่เลยอะไรอย่างนี้เหรอ

ก่อนที่จะมาเปิดหมวกเห็นบอกว่าเราก็เป็นนักร้องที่เดินสายประกวด

แต่เนื่องด้วยอุปสรรคที่เราปวดตรงนี้เห็นบอกว่ามีเวทีหนึ่ง
นิวขึ้นไปร้องเพื่ออยากจะได้เงินรางวัล
แต่ว่ามันเจ็บเหลือเกินวันนั้นเกิดอะไรขึ้นลูก
คือวันนั้นเขามีงานประกวดร้องเพลงค่ะ
คนที่ชนะจะได้เงินรางวัลสามพันบาท
สำหรับหนูคือเงินที่มีค่ามากเป็นเงินที่เยอะมาก
แล้วหนูก็อยากได้ก็เลยตัดสินใจไปสมัครประกวดร้องเพลงที่นั่นค่ะ
พอร้องไปร้องมาด้วยความที่เราซ้อมมาหนักมาก
ใช่ค่ะแล้วหนูก็เลยร้องไม่จบเพลงค่ะ

เพราะว่าเราดันเจ็บสิ่งที่เราเป็นซะก่อน

พลาดในสิ่งที่เราหวังเวลามันพลาดแล้วนิวเสียใจแค่ไหนลูก
มันเสียใจจน มันพูดอะไรไม่ออกค่ะ
คือเราเจ็บเราเจ็บตรงนั้นเราเจ็บมาก
เจ็บทั้งสิ่งที่เราเป็นแล้วก็เจ็บทั้งใจว่าเราทำไม่ได้

เขาอยากได้เงินสามพันมากเพราะว่าต้องการเงินเอาไปใช้จ่ายในครอบครัว

ค่ะ ไม่มีข้าวก็ขี่ขอยืมตังค์เขาขี่มอไซค์ไปพาลูกไปประกวด
แล้วกะว่าเอาเงินก้อนนี้แหละไปซื้อข้าวสารกัน

จนไม่รู้จะช้ำยังไงนะแม่นะ
แต่ว่าเวลามันมีอุปสรรคซ้ำหลายจุด
มันก็จะทำให้เราแกร่งขึ้นแกร่งขึ้นแกร่งขึ้น
มันเจ็บจนชาชาปุ๊บเราก็จะตกผลึก
พอตกผลึกเราก็จะแกร่งแล้วเราก็จะลุกขึ้นสู้อีก

แล้วตอนที่ปวดจนทนไม่ไหวเนี่ยที่ไปหาคุณหมอ
คุณหมอบอกขั้นตอนการรักษาเราว่ายังไงบ้าง?
คุณหมอก็บอกว่าเราต้อง ไปตรวจเป็นประจำทุกหกเดือนค่ะ
ครั้งที่แล้วคุณหมอเขาก็คำดูว่ามันมีก้อนขึ้นมาอีกแล้ว
แล้วก็เร็วนี้ก็ต้องไปหาหมออีกค่ะ
รอบแรกที่ผ่านิวกลัวไหมลูก
กลัวมากค่ะกลัวมากจนแบบ คือหมอเขาให้ดมยาสลบ
หนูก็นึกในใจว่าสลบไปแล้วจะตื่นมาอีกหรือเปล่า
พอตื่นมาอีกทีนึงเป็นยังไงแล้วหน้าเรา
ก็มีสก๊อตเทปมาแปะที่หน้าค่ะ
มันก็รู้สึกเจ็บแต่ไม่ได้เจ็บเหมือนตอนที่เราปวด
เจ็บเหมือนเจ็บแผลแต่ว่าเราจะเจ็บแบบเจ็บมากอะค่ะ
หลังจากนั้นพอแผลเริ่มหายนิวก็ไปร้องเพลงเหมือนเดิม

ตอนผ่าครั้งแรกไม่ได้ดีขึ้นเลยค่ะ
ยังเจ็บอยู่เหมือนเดิมบางเจ็บถี่กว่าเดิมด้วยค่ะ
แล้วทีนี้พอหลังจากผ่าแล้วไปร้องซ้ำไปร้องเพลงซ้ำ
แล้วมันก็ไม่ได้หายเจ็บแล้วกลับไปปรึกษาคุณหมอ

คุณหมอให้ผ่าตัดอีกรอบนึงค่ะก็เลยต้องไปผ่าโดยการที่ตัดก้อนตรงนี้ออกเลย

ครั้งที่สองนี่เริ่มเบาเจ็บลงบ้างค่ะ

แต่เขาก็กลับมาอีก

แล้วคุณหมอบอกกับเราว่าไงในรอบนี้
นิวเริ่มเจ็บจนทนไม่ไหวจะต้องกลับไปผ่าอีกไหมหรือว่ายังไง
คุณหมอบอกว่าถ้ามันขึ้นมาอีกก็ต้องทำเรื่อย
ถ้าหมอบอกว่านิวถ้าน้องนิวอยากหายนิวต้องหยุดร้องเพลงไปช่วยชีวิตเลย

แล้วถ้าจะต้องร้องไปด้วยแล้วก็ผ่าไปด้วย

ดมยาสลบกันไม่รู้กี่รอบกี่รอบอย่างนี้
นิวจะทนไหวใช่ไหม?
หนูว่าถ้าผ่าอีกแล้วเขายังขึ้นมาอีก
หนูก็น่าจะปล่อยแล้วค่ะ

เวลาเห็นลูกไปสู้กับตรงนี้ที่ต้องไปผ่าคุณแม่
คุณแม่สงสารลูกไหมแม่?

ลูกไม่มีใครอยากให้เจ็บหรอก
คนเป็นแม่ไม่มีใครอยากให้ลูกทรมาน
แล้วนี่มันดันเป็นประเด็นที่สำคัญมากเลย
ในการที่จะแก้ไขให้มันผ่านไปได้

อยากบอกให้ลูกสู้เหมือนอย่างที่ลูกเคยสู้

ถ้าเราทำความดีไปเรื่อยเวรกรรมมันก็จะหาย
ให้ลูกสู้ต่อไป เอาความดีชนะ
ก็ มันเกิดขึ้นมาได้มันก็น่าจะหายไปได้นะครับ
เราก็ต้องสู้กันต่อไปสักวันหนึ่ง
มันก็จะต้องมีสิ่งดีเข้ามาบ้างนะครับคุณแม่
คนเรามันจะไม่มีอะไรด้านเดียวไปตลอด
จริงอย่างคุณป่าว่าค่ะว่ามันก็มีทั้งเรื่องร้ายเรื่องดี

คิดว่าบนเวทีของเรานี่คือเรื่องดีเรื่องหนึ่ง
ที่เราได้มาเจอกันแล้วก็ให้นิวได้เอาความสามารถทั้งหมดที่สะสมมา
เป๊กว่านิวมีอาวุธเรียกว่าแทบจะครบมือเลยก็ว่าได้
กว่าจะมาถึงบนเวทีของเรานะคะ
กว่าจะได้กันมาแข่งตรงนี้คุณแม่เราจะแข่งกันอีกรอบหนึ่ง
รอบนี้คุณแม่ได้ไปใช้หนี้ในระบบกองทุนหมู่บ้านเรียบร้อยละสี่หมื่น
เพลงหน้าเรียกว่าหนี้นอกระบบก็แทบจะหมดเลยคุณแม่

สู้ลูกทำให้ดีที่สุด

อยากบอกแม่ว่าก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุด เหมือนรอบผ่านมาค่ะ
เอาละครับ มาต่อกันเลยนะครับที่เพลงที่สี่ครับ
เพลงนี้หกหมื่นบาทนะครับ
อินโทรเพลงที่สี่ มาเลยครับ
เอาล่ะนิวเพลงนี้นี่ยากง่ายยังไงคะ เพลงนี้คือเคยใช้เปิดหมวกบ่อยค่ะ แต่ว่า
เนื้อในคาราโอเกะหนูก็ไม่มั่นใจว่ามันจะตรง

เพลงนี้เราไปฝึกซ้อมได้เนื้อมาจากไหนคาราโอเกะ
ใช่ค่ะฟังพี่ตั๊กกะแตนร้องบ้างแล้วก็
ส่วนใหญ่ก็จะร้องในคาราโอเกะค่ะ นะครับ

ตัวช่วยยังเหลืออยู่อีกหนึ่งตัวอยากจะใช้ก็ได้
หรือไม่อยากใช้ถ้ามั่นใจ ก็ร้องเลยนะครับ

สำหรับเพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
นิวจะสู้หรือหยุดครับ
สู้เสียงอ่อยอีกแล้วค่ะนิวความหวั่นใจมีตลอดเลยค่ะ

ช่วยยังเหลือสิทธิ์เปิดได้อีกหนึ่งแผ่นป้ายนะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เย็มมาก
แต่หน้านิวคือหวั่นใจมากนิว

เคยร้องกับต้นฉบับมาแล้วก็

นิวมาหลายเพลง
เป๊กมีความมั่นใจในตัวนิวว่านิวน่าจะทำได้
ณตอนนี้หนึ่งเลยคือนิวก็เวลาไปเปิดหมวกกับคาราโอเกะหรืออะไรก็ตาม
ก็คือเราก็ร้องตามนั้นมันไม่ได้กดดันขนาดนี้
แต่ว่าบนเวทีนี้มันกดดันเนื้อร้องด้วย
และที่สำคัญมันเป็นตัวเงินที่เราก็จำเป็น
ครอบครัวเราก็จำเป็นคุณแม่เราก็จำเป็น
มันเลยมีแรงกดดันงั้นก่อนจะร้องพี่เป๊กจะให้นิวลงไปกอดคุณแม่ได้ทีนึง

ขอพรจากแม่นะขอความชื่นใจนะนิวจะได้มั่นใจนะลูก
มือเย็นไหมคะคุณแม่ตื่นเต้นเนอะแล้วกดดันด้วยอยากให้สำเร็จนะคะ

ได้กำลังใจจากคุณแม่แล้วนะฮะ
ก็ขอให้นิวโชคดีสำหรับเพลงนี้นะครับ
จบแล้วนานแล้ว
แต่ฉันยังตั้งใจจำ
ไม่ว่าสิ่งที่เธอเคยทำ
จะทำฉันใจสลาย
ฉันรู้ฉันควรต้องลืม
ผู้ชายห่วยๆที่ทิ้งฉันไป
แต่พอเอาเข้าจริงหัวใจ
มันก็มีเหตุผลของมัน
อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวย

ช่างมันก็ช่างมัน
อย่างน้อยๆก็มีช่วงหนึ่งที่รักแต่ฉัน

นอกใจกันก็ช่างเธอ
ไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องลืม
ฉันจะจำเธอเอาไว้เสมอ
คนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกมาให้เจอ

คือโคตรเลวในดวงใจ
คนน้องคนนั้น บอกฉันให้ลืมสักที
ก็แค่เธอที่ไม่รักดี
จำหาเพื่อแสงอะไร
ที่เขาพูดก็ไม่ผิด
แต่ท้ายที่สุดไม่รู้ทำไม
ถ้าการไม่ลืมคนหลายใจ
มันจะตายก็ตายแล้วกัน
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต